ทีนี้คุณผู้ชมค่ะพาไปที่จังหวัดชนบุรีหน่อยนะคะ
ทุกวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานเนี่ยที่สำนักปู่ฤษีเทพนรสิงห์เนี่ย
เขาจะมีการเปิดสำนักค่ะให้ลูกศิษย์ลูกหา
หรือว่าคนที่มีอาการเจ็บป่วยเนี่ยนะคะเข้าไปรดน้ำมนต์ไปรดน้ำ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลายคนก็ออกอาการของขึ้นค่ะ
ครู่เดียวเท่านั้นแหละบางคนถึงขั้นว่าปีนไปต้นมะม่วง

ไอ้ยาตาบาเทระยาตาบา

นี่นะคะที่สำนักปู่ฤษีเทพนรสิงห์ที่ชนบุรีนะคะ
เห็นไหมคะผู้ชายคนนี้มาร่วมพิธีอาบน้ำมนต์ด้วยนะคะ

เป็นฮานุมานอย่างที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกตนะคะ
ปีนขึ้นต้นมะม่วงอย่างคล่องแคล่วเออเขาปีนคล่องจริงนะ
พอลงมาได้ก็อาบน้ำมนต์ต่อค่ะปรากฏว่าคราวนี้จากลิงคล้ายเป็นเสือค่ะ
มีอาการคล้ายเป็นเสือเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
พอหายจากเสือปุ๊บคราวนี้เป็นพ่อแก่นะคะ
หลังจากที่อาบน้ำมนต์เสร็จผู้สื่อข่าวก็เข้าไปคุยกับผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านพดลกล่ำจีบอายุสามสิบสี่ปี
เจ้าตัวบอกว่าตอนนั้นมันควบคุมตัวเองไม่ได้จริงนะ
ไม่รู้ว่าไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนปีนขึ้นต้นมะม่วงแบบนั้นนะคะ
แล้วนี่รอยสักของเขานะคะเยอะเลยค่ะ

เขาบอกว่าคือตอนที่อาบน้ำมนต์เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนะคะ
ถ้าให้ปีนตอนที่คุยกับนักข่าวคงไม่มีแรงจะปีนได้แล้วนะคะ
นพดลบอกว่าศรัทธาในตัวปู่ฤษีเทพนรสิงห
มาร่วมพิธีเมื่อสองปีก่อนแต่พอไม่ได้มานานเนี่ย
บางทีมันมีอาการเจ็บป่วยเพราะไม่ได้มาไหว้ครูไง
ไม่ได้มาปล่อยของที่ตัวเองศักยันต์เอาไว้ด้วยนะคะ
สาเหตุที่ตัวเขาของขึ้นหลายร่างอาจจะเป็นเพราะว่าศักดิ์หลายอย่าง
ทีนี้หลังเขามีการศักดิ์อะไรบ้างก๊อฟอยากรู้ไหม

ของเขามีการศักดิ์ฮานุมานสิบก่อน พ่อแก่นารอด ศักดิ์ฤษีเสือคู่

นี่ รือสี ลิงลมก็มาเดี๋ยวจะมีลิงลมด้วยอันนี้เสือคู่นะคะ
ลิงลม นี่ ยันครอบจักรวาลนี่นะคะแล้วก็ยันยี่สิบเก้ารอดค่ะ
คุณผู้ชมบริเวณหน้าอกก็มีการศักดิ์ด้วยนะคะ
สักเส้นสังวานแบบนี้ สามเส้นนะคะ สามเส้น โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ ฮะ มันรู้สึกตัวแต่มันควบคุมอะไรไม่ได้ ปีนขึ้นไปได้ยังไงถึงยอดไม้ อันนี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้สึกตัว อย่างที่บอกอะมันรู้สึกตัวแต่มันควบคุมอะไรไม่ได้ ตามเขา
ว่าความรู้สึกเรามันเป็นความรู้สึกเราแต่การกระทำเป็นของเขา
แล้วแต่คนเชื่อผมเชื่อในสิ่งที่ผมทำผมศรัทธาการที่ว่าจะได้ดีจะได้ดีจะได้ดีอะไรก็ช่าง
แต่มันเกิดจากศรัทธาก่อนถ้าเราศรัทธาในตัวเขามันก็เจริญรุ่งเรือง
แต่ถ้าเราเราอยากได้ของเขาเราได้มาแล้วแต่เขาไปลบเราไปลบหลู่เขา

ผมว่ามันเหมือนที่คุณนพดลพูดแหละมันเป็นความเชื่อของเขาเขาเชื่อเขาศรัทธา ก็ ครับ

เขาบอกว่านอกจากนี้นะยังมีอีกหลายคนที่มีอาการของขึ้นคล้ายกับคุณนพดลนะ
อาบน้ำมนต์ไปบางคนก็กรีดร้องบางคนก็ทำท่าต่าง
อย่างผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะก็มีการร่ายรำแสดงออกอะไรกันไป
ตามสิ่งที่ตัวเองได้รับครูมาอะไรแบบนี้
อันนี้คือเป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลคุณผู้ชม
คุณชายาโซ่ทองอายุห้าสิบสี่ปีที่ไปเนี่ยอีกคนนึงเขาบอกว่า
คนนี้นะเขาบอกว่าเขาปวดท้องเหมือนมีอะไรไปทิ้มแทงท้องเขาเป็นอย่างนี้มาเป็นปีแล้ว
เขาเอ็นตัวนอนให้ทีมข่าวดูก็จะเห็นว่าที่ท้องเนี่ยมันปูดขึ้นมาเป็นแนวเนี่ย
คุณผู้ชมดูนี่นะฮะเขาบอกว่าเขาทรมานมากนอนไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เขาบอกว่าใช้วิธีการนั่งหลับเพราะเขานอนหลับไม่ได้
ไปหาหมอแผนปัจจุบันเอ็กซาเรย์อันตราซาวต่างทำทีซีสแกนมาหลายที่
ก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร คุณหมอเคยจะให้ผ่าตัดนะฮะโดยให้อดอาหารมา
แต่พอไปตรวจอีกครั้งก็ไม่พบความผิดปกติและยังบอกด้วยว่ามีครั้งหนึ่ง
เขาอุจจาระออกมาปรากฏว่ามันมีสายสินออกมาด้วย
เออก็เลยมาหาท่านบรือศรีหมอธรรมหลายแห่งก็บอกว่าถูกคุณสัย
สุดท้ายตัดสินใจมาหาพ่อปู่ฤษีเทพนรสิงห์มาช่วย
แล้วเขาบอกว่าอาการเขาดีขึ้นอะไปฟังฮะ ตอนเป็นนี่ก็ มันนอนไม่ได้อะ เวลานอนหงายอย่างเงี้ย มันจะขึ้นเป็น
แถวบ้านนอกเขาเรียกครูคันนา แล้วจะเป็นครูคันนานะ มันจะขึ้นขึ้นมาเลยนอนไม่ได้นอน พลิกตะแคงก็ไม่ได้ ก็ ทำยังไงก็นั่งก็นั่งหลับ
นั่งหลับอะไรเนี้ยทุกวันนี้นั่งหลับนั่งหลับอย่างเดียวเลยผมอะ
ยิ่งวันโกนวันพระเนี่ยโอ้โห บอกตรงเลย
แน่น ท่านปู่ก็บอกว่า ไม่เกินห้าอาทิตย์เนี่ย
ผมก็จะมาทั้งห้าอาทิตย์ แล้วผมก็จะมาลองดูว่าเออออกออกก็สบาย

ในการทำพิธีนะครับก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะ

โดยในพานไหว้ครูนะครับคุณผู้ชมครับจะมีเครื่องรางทูบเทียนดอกบัว
ค่าครูหนึ่งร้อยบาทค่าของหนึ่งร้อยบาท
แต่ถ้าเป็นพิธีแก้อริยกรรมก็จะมีเครื่องแก้อริยกรรม
แล้วก็ค่าของค่าครูเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ

คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวนะครับ
เขาไปร่วมพิธีอาบน้ำมนต์กับเขาด้วย
ขั้นตอนแรกก็ให้ดื่มน้ำมนต์ก่อน
จากนั้นปู่ฤษีก็จะท่องคาถาแล้วก็ตักน้ำมนต์นะฮะนี่นี่ดื่มน้ำมนต์ก่อน
ดื่มเข้าไปแล้วดื่มเข้าแล้วดูซิว่าคุณปียชาติมีอาการอะไรบ้างไหมนะฮะ
จากนั้นเนี่ย เขาก็จะตักน้ำมนต์นะครับในโอ่งเนี่ยราดศีรษะลงมาแบบนี้
แล้วจากนั้นระนาดก็จะบรรเลงเพลงไปนะครับเอามาดูมาดูช่วยกันดูว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับน้ำที่หลวงปู่ฤาษีลดให้นะครับน้ำเย็นมากครับ
หอมกลิ่นมะกรูดครับหลังเสร็จแล้วก็จะได้มะพร้าวนะครับมากินด้วย
บอกว่ากินให้หมดครับจะได้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ก็เป็นความเชื่อนะครับที่หลายคนมาโอ้โหมีการศักยันต์ก็จะมีอาการของขึ้นนะครับ
ส่วนผมก็ไม่ได้สักอะไรมา ก็รู้สึกว่าเย็นสบายดี
แต่คนหลังเขาสักเขาทุบพื้นเลยเนาะ แต่คุณปิยชาติเขาไม่ได้สักอะไรเนาะ ใช่ใช่ ค่ะ นะ
คุณผู้ชมปู่ฤษีเทพนรสิงห์เขาย้ำกับทางคุณปียชาติผู้สื่อข่าวมานะ

ท่านไม่ใช่หมอนะไม่ได้สามารถรักษาโรคได้ทุกโรค
ก็ช่วยกันแก้ไขกันตามที่ร่ำเรียนมาเท่านั้น

ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
แต่เรื่องคนมีรอยสักแล้วเวลาทำพิธีของขึ้นเราก็เห็นกันบ่อยเนอะ
ตามพิธีต่างก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลด้วย
แต่ว่าใครที่ศักดิ์แล้วเขาต้องปฏิบัติตามที่เขากำหนดมา